ดำพูดออกมาดิฉันไม่อยาก ไม่อยากให้ออกจากปากดิฉันเออ มดดำพูดเรื่องอะไร
มดดำเป็นคนบ้า นั่นไงอ่านสิ พูดว่าอะไรมด พูดว่าอะไรอะไหนอะ
พูดว่าอะไร มดดำพูดว่ามดดำบอกมดดำพูดมดดำมดดำ
พูดว่าเดี๋ยวก็เลิกเมพิชชนาธิ์มาตอบว่ามดดำขำในไอจี

สรุปเนี่ยดิฉันเนี่ย

ต้องเจอกับเจสซี่เจมส์ใช่ไหม

อุ้ยคอนโดพี่ม้า พี่ม้าอยากพูดอะไรมากกว่านี้แต่พี่ม้าพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ว่าพี่ม้าเจออะไรบ้าง ไม่พูดนะ พี่ม้าเอา อีกแล้ว เพราะว่าคุณคุณว่าเมื่อแค่อาทิตย์